บ่ายสามโมงสิบห้านาทีครับไทยรัฐทันข่าวคิงคู่ขวัญนะครับผมพาไปที่ชลบุรีกันหน่อยครับ
เป็นเรื่องน่าสงสารมากเพราะว่าเจ้าของร้านชำร้านนี้เนี่ยนะฮะจริงๆเนี่ยทุกๆเช้ามืด
พี่เขาจะตื่นมาแล้วก็หุงหาอาหารเตรียมกับข้าวใส่บาทพระ
ปรากฏว่าครั้งนี้เธอตื่นมาแล้วถูกคนร้ายเอาไม้หน้าสามเนี่ยฟาดอย่างจัง

ใกล้กับศพก็จะมีไม้หน้าสามเป็นท่อนไม้ขนาดใหญ่ด้วยนะฮะ

คุณผู้ชมครับ ไม้ ท่อนนี้ คุณขวัญคุณผู้ชม ไม้ท่อนนี้ดูไว้นะครับ โอ้ เนี่ย โอ้ ไม้ใหญ่เลยอะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะนำไปสู่การจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุ
เพราะต้องบอกก่อนว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้ครับ
ผู้ตายเปิดร้านขายของชำลักษณะเป็นแบบนี้ฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตัวเมืองชนบุรีครับ
ผู้ตายเนี่ยชื่อว่าคุณอัญชลีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ผมขออนุญาตไม่พูดถึงสภาพศพก็แล้วกันเพราะว่าคือสยดสยองมาก
ใกล้ๆกันนอกจากพบไม้หน้าสามลักษณะประมาณสักเกือบๆหนึ่งเมตรคือท่อนนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ฟันปลอมของผู้ตายก็ตกอยู่ใกล้กันกับศพเนี่ยฮะ อืม
เหล่านี้เป็นหลักฐานที่เจอเจอในที่เกิดเหตุก็เก็บรวบรวมเอาไว้
เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันเล่าให้ฟังบอกว่า
คือตอนช่วงประมาณเกือบตีห้า โทรศัพท์มาหาผู้ตาย
เพราะว่าคืนก่อนเนี่ยผู้ตายบอกว่าเออเดี๋ยวจะฝากซื้อของหน่อยนะ
จริงผู้ตายบอกแล้วว่าให้ฝากซื้ออะไร แต่ปรากฏว่าเธอลืมครับ ค่ะ
จะให้ซื้ออะไรจำไม่ได้ ตีสี่ห้าสิบห้านาทีกดโทรศัพท์ยกหูหา อือ ๆ
ทำไมไม่มีคนรับสายแล้วรอบนี้ ทั้งๆที่ปกติ อา
นิสัยของผู้ตายคือจะตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่า
ค่ะ ตีสี่ครึ่งได้ตื่นแล้วครับเปิดไฟหุงหาอาหารเตรียมใส่บาตรพระ
รอบนี้คืออ้าวนี่จะตีห้าแล้วอะทำไมไม่รับสาย
แล้วก่อนหน้านั้นกดโทรศัพท์หารับสายแป๊บเดียวแล้วกดตัดสายเลย
ยังไม่ทันได้พูดได้ถามอะไรทั้งนั้นก็เลยเอกใจ
พอเอกใจปั๊บมาดูดูสิครับ โอ้น่าสงสารมากครับ
ครอบครัวญาติผู้ตายต่างก็เศร้าเสียใจนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
สิ่งที่เป็นข้อมูลมอบให้ตำรวจเบื้องต้นคือวันก่อน ค่ะ
มีคนงานแถวนั้นแถวนี้ครับจะมีคนงานทั้งชาวเมียนมา
ทั้งชาวกัมพูชาอยู่อาศัย มีคนงานชาวเมียนมาเข้ามาขอใบกัญชาจากผู้ตาย อืม
ว่าเออเนี่ยเจ๊ขอกัญชาหน่อยได้ไหมจะเอาใบไปต้มไก่
ก็จะใส่ ใบกัญชาในการต้มไก่ด้วยเพื่อดึงรสชาติ อืม อ้อ
ปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยก็ไม่ได้อนุญาตให้มาเอาใบกัญชานะครับ
เพราะว่าใบกัญชานี้เจ้าของจริงๆไม่ใช่ตัวผู้ตายเป็นของเฮียอีกคนหนึ่ง
เมื่อไม่ใช่เจ้าของก็เลยไม่กล้าให้เด็ดใบกัญชาไป
ไม่แน่ใจว่าเป็นปมเหตุหรือเปล่าที่ทำให้คนนั้นเนี่ยอาจจะโกรธเก็บความแค้นแล้วมาก่อเหตุ
ฟังเพื่อนบ้านหน่อยฮะ เจ๊เล่าบอกว่าเออเหมือนว่าพม่ามาขอกัญชาแล้วเขาเขาไม่กล้าให้เขาขอไปต้มไก่เขาไม่กล้าให้เพราะว่ามันเป็นของอาโกเพราะอาโกเป็นคนให้เจ๊ปลูกแกเลยไม่ให้ อืมอ๋อขอไว้กัญชาที่แบบเป็น

สภ.เมืองชลบุรีบอกว่าคนร้ายน่าจะเข้ามาก่อเหตุจากด้านหลังบ้าน แล้วก็ใช้ไม้หน้าสามเนี่ยฮะเป็นอาวุธ
ค่ะ นี่นะฮะ ตรวจสอบเพิ่มเติมภายในร้านมีการรื้อค้นทรัพย์สินสิ่งของแต่ยังไม่รู้ว่าอะไรหายไปบ้าง
เดี๋ยวขอเวลาทำงานเพิ่มเติมแล้วไปไล่เช็ควงจรปิด
ปรากฏว่าเมื่อสักครู่นี้ครับประมาณสักห้านาทีที่แล้วมีความคืบหน้าล่าสุด

ตำรวจได้ภาพผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับ

เป็นคนเมียนมาเช็คจากวงจรปิดประมาณช่วงตีสี่ถึงตีสี่ครึ่ง
ห่วงเวลามีความสำคัญเพราะว่าตอนตีสี่ห้าสิบห้าโทรไปผู้ตายไม่รับแล้ว
อาจจะโดนก่อเหตุทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
ปรากฏว่าช่วงตีสี่ถึงตีสี่ครึ่งในครึ่งชั่วโมงนั้น
ผู้ต้องสงสัยสะพายกระเป๋าแล้วเดินลัดเลาะออกป่ามะม่วงข้างทางครับ
แล้วนี่คือบรรยากาศตอนที่ไปค้นห้องพักของผู้ต้องสงสัย
ปรากฏว่าไปเจออะไร ไปเจอลักษณะไม้คล้ายๆกันกับที่เจอบริเวณ ร่างของศพ ค่ะ

คุณหมายถึงไม้หน้าสามเมื่อกี้ท่อนใหญ่ๆที่อยู่ข้างศพเหรอคะ?
ขอลองดูหลักฐานที่เจอหลังห้องเช่าของผู้ต้องสงสัยเมื่อกี้หน่อย
เป็นไม้หน้าสามท่อนยาวๆแล้วเดี๋ยวเราลองขึ้นหน้าต่างเทียบคู่เลยก็ได้ครับ
กับที่เจอบริเวณพบศพ
เขาเลยบอกว่าลักษณะของไม้มันคล้ายกันคุณขวัญคุณผู้ชม
แต่ใช่หรือไม่เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่าเขายังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะฮะ
ห้องเช่านี้อยู่ไม่ไกลจากร้านของผู้ตาย
แล้วปรากฏว่าอ้าวตัดสลับไปดูในห้องเช่าหน่อยเจออะไรบ้าง

มันมีแต่ความว่างเปล่าและโล่งฮะมีที่นอนที่อาจจะดูเก็บแล้ว
แต่ว่าข้าวของเสื้อพ่งเสื้อผ้าต่างเนี่ย ไม่อยู่แล้วครับ

กำลังเร่งตามตัวชาวเมียนมาหรือชาวพม่าคนนี้

มีโต๊ะกินข้าวมีเสื่อมีศาสตร์นิดหน่อย

นั่นแหละ นั่นแหละฮะเดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติม นะ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจับคนร้ายได้เมื่อไหร่

ค่ะ มาต่อกันที่